เรื่องถวายสัตว์เนี่ยผมไม่ตอบแล้วนะครับ
เรื่องการนัดหารือกับพรรคเล็กก็ยังไม่มีนะครับ
คงทานข้าวอะไรยังไม่มีไม่รู้ใคร ไปนัดเขาหรือเปล่า

ถ้ายังไม่เข้าคอรมอเนี่ยมันทำไม่ได้ทั้งนั้นแหละ

ไม่ได้ มันไม่ปลอดภัย

นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนสงสัยอะไรต่างๆก็ตามนะก็สอบถามขึ้นมาได้นะครับ
มีช่องทาง หลายช่องทางด้วยกันนะครับ
วันนี้ผมก็ให้โฆษกได้พยายามชี้
จริงแล้วตำแหน่งพวกนี้เป็นตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่ผมก็ได้มอบหมายให้กับทุกกระทรวงไป

แล้วก็มีการรายงานกลับมาที่นายกรัฐมนตรีทุกเดือน

ว่าไปทำ
ระบบการตรวจสอบถ่วงดุลเหมือนกันนะครับ

เป็นตำแหน่งที่ไม่มีความสำคัญ

ถ้าดูถูกคนแบบนี้ไม่มีใครอยากทำงานให้ท่านอยู่แล้ว